กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดล
แฟนทุกคน สงสารเส
เรียบร้อยค่ะเพลงแรก

น้ำเสียงไม่ธรรมดา เสียงเพราะมากนะฮะ ขอให้ได้ค่ะขอให้ได้เปิดประ
คุณวิริยะร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณวิริยะร้อง ได้
โอเค
ได้ให้ล้าน

ร้องได้
เปิดประเดิมเพลงแรกร้องได้แบบ

ได้ไปแล้วหนึ่งหมื่นบาทจากบทเพลงของคุณเสรีรุ่งสว่างนะครับ

ก็ภูมิใจแล้วก็ดีใจมากครับ

เราทำสำเร็จแล้วแม่
ตอนนี้น่าจะได้ไปเท้าได้แล้ว

แล้วจะสู้ พร้อมครับพร้อมนะครับ
หรือจะหยุดและตัวช่วยยังอยู่เหมือนเดิม

ขาไม่เต็ม ก็บอกแล้วว่าห่วงอยู่เรื่องเดียว

เอาละครับมาถึงเพลงที่สองนะครับ

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สอง

มูลค่าสองหมื่นบาทของลุงวิริยะค่ะ
ที่ต้องสู้เพื่อขาของป้าประยูน

ดูจากสีหน้าแล้วกังวลมากเลย
แต่เป็นเพลง

ร้องได้สักประมาณไหนบ้างคะ
ประมาณ
ตอนนี้ตัดสินใจให้ดี
คำนวณก่อนเลยว่าเพลงเมื่อกี้เนี่ย

ยังเหลืออีกสามตัวยังไม่ได้ใช้เลย

สำหรับเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัดสินใจใช้ตัวช่วยแล้วนะครับในเพลงที่สองนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หกคุณวิริยะครับแผ่นไหนครับ
คุณวิริยะตัดสินใจเลือกแผ่นที่

ฉันเลือกสองแกไปเลือกสามก็ได้
ทำไมล่ะภรรยาเชียร์แผ่นที่สองเราไปเลือกแผ่นที่สาม
ผมฝันเมื่อคืนเห็นว่าเลขสามมันลอย
แผ่นที่สามก็คือ

ไม่เสียแรงที่ฝันเมื่อคืนนี้ว่าเลขสาม

นะครับ วิริยะ ครับ

ของอาจารย์แอ๋วยอดรักสลักใจ
อืม ร้องยอดรัก
ต้องให้ถูกทุกคำนะจ๊ะ
ต้องให้สมกับเป็นเพลงเก่งที่ให้ไว้กับทางรายการนะ
ถ้าพร้อมแล้วก้าวขาลงมาเลยจ้ะ

เพลงนี้มูลค่าสองหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน
เพลงที่สองเพลง มาครับ

คนหัวใจโทรมเป็นลมหมด
เพราะคนชื่อแดงลบลีนี่นา
เธอทิ้ง พี่เลยไม่เคยคืนมา
อยากรู้นักหนาไปร้ายเรือรุ่ง
คนหัวใจโทรมเป็นลมอ่อนล้า
เพราะเธอชอบมาบอกรักให้ยุ่ง
เธอคิดเช่นไรหนีไปเมืองกรุง
อยากรวยเงินถุงจึงทนไม่ไหว
เธอบอกให้รัก แล้วหักใจลา
เธอรู้ไหมว่าพี่
กลับมาหาพี่ที่รักพี่ยังอภัย
เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม คน ดี
คนหัวใจโทรมเป็นลมหมดแร
เพราะคนชื่อแดงไม่นึกถึงพี่ โปรดคิด เมตตาย้อนมา

ผ่านไปแล้วผ่านไปแบบเหมือนชิวไหมคะ อยากร้อง
มันถูกแค่นั้นเองครับ ผม ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ครับ แล้วร้องถูกไหมคะ อ้าวต้องถูกสิครับทำไมถึงเลือกเพลงนี้เป็น
เพลงเก่ง ร้องที่บ้านทุกวันเวลารถผักอะไรเนี่ยก็ร้อง
แหกปากร้อง ลั่น พา ชอบชอบครับ เพลง เป็นซึ้งซึ้งเศร้าๆดีครับ ครับครับ เพลงนี้อืมซึ้งๆ เศร้าๆชอบ เพลง นี้หัวใจโทรม อื ม เพลงที่สองนะครับมูลค่า สองหมื่น บาทคุณวิริยะ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
และเพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณวิริยะร้อง ได้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ชอบ
คุณย่าดีใจจริงนะฮะ ดีใจ

ดีใจสิไม่ดีใจได้ยังไงเพราะว่าร้องได้แบบนี้ค่ะ
เพลงเก่งป้าจ๋าลุงจ๋ารับแล้วสองหมื่น
คนหัวใจโทรมนะฮะจากยอดรักสลักใจนะฮะก็เป็นศิลปินครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับของวงการลูกทุ่งทีเดียว
เพลงนี้สองหมื่นเพลงหน้าสี่หมื่นสี่หมื่นนี่คือได้ขาเลยนะอีกเพลงนึง
แต่ว่ายังไม่ให้ร้องวันนี้ค่ะวันนี้หมดเวลาซะก่อนแล้ว
ก็มาติดตามเป็นกำลังใจให้กับสองผัวเมีย ที่เรียกว่าเป็นลมหายใจของกันและกันได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
ในครั้งต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีแต่จบรายการนี้
อย่าลุกไปไหนไม่ต้องเปลี่ยนช่อง มีอีกรายการหนึ่งที่บอกเลยว่าเป็นที่ร่ำลือเหลือเกินว่า โอ้โห
ต้องดูค่ะไม่ดูไม่ได้เลยสำหรับเกมต่อชีวิตตอบแค่สี่คำถามนะ รับไปเลยหนึ่งล้านบาท
ไม่ยากดำเนินรายการโดยคุณเอชัยยามิชัยค่ะ รออยู่แล้วพร้อมกับเงินหนึ่งล้านบาท
ของเราก็แจกหนึ่งล้านบาทนะครับดูสองรายการนี้นะครับโอ้โห
เรายินดีช่วยคนรากย่าจริงๆนะครับอย่าลืมติดตามกันต่อไปสำหรับวันนี้พวกเราทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ

นี้ โอ้ตัดใต้เข่า

เป็นแผลเพราะว่าเบียดกับขาเทียมแล้วที่เราใช้มานานจนหมดอายุ
คุณป๋า มันแตกแล้วเอาฟองน้ำรองแล้วก็เอาก๊อตเทปพันสายไฟนี่รองไว้เต็มเลยมันแตกหมดแล้วใช่ไหม
โอ้ป้าเดี๋ยวก่อนอันนี้คือรอยอะไรคะ?
รอยผ่าค่ะที่มันเน่า
เป็นแบบนี้มีโอกาสที่จะต้องโดนตัดขาอีกข้างหนึ่ง
มีค่ะ บอกป้าว่ายังไงบ้าง
ก็จะสู้ให้เต็มที่นะครับ จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับ
ให้ไปดีสดเหล้าแก้วนี้แด่เธอกับเขา เหตุผลน้ำเน่าเข้ากันไม่ได้